การหารือครั้งประวัติศาสตร์ระหว่างผู้นำสหรัฐกับผู้นำเกาหลีเหนือ
จะมีขึ้นในวันที่ สิบสอง มิถุนายนนี้ที่สิงคโปร์นะครับ
ซึ่งการหารือในครั้งนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นความจริงขึ้นทุกขณะนะครับ
เพราะว่าล่าสุดธรรมเนียบขาวได้ยืนยันสถานที่จัดการประชุมแล้ว
เป็นโรงแรมแห่งหนึ่งบนเกาะเซนโตซาของสิงคโปร์ครับไปติดตามจากรายงานครับ อาคารสถาปัตยกรรมโคโลเนียลที่เห็นอยู่นี้เป็นส่วนหนึ่งของโรงแรมคาเปล่าโรงแรมหรูบนเกาะเซนโตซาของสิงคโปร์ซึ่งกำลังจะ
กใช้เป็นที่จัดการประชุมครั้งประวัติศาสตร์ ระหว่างประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐกับนิ
คิมจองอึนผู้นำสูงสุดเกาหลีเหนือในวันที่ สิบสอง มิถุนายนนี้ โดยเพิ่งได้รับการยืนยันจากทำเนียบขาวเมื่อวาน
รายงานระบุว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
คณะทำงานจากสหรัฐได้พบกับเจ้าหน้าที่จากเกาหลีเหนือ
โดยก่อนหน้านี้ทั้งสหรัฐและเกาหลีเหนือได้พิจารณาสถานที่หลายแห่ง
และเกาะเซ็นโตซ่าน่าจะตอบโจทย์จากขนาดพื้นที่เกาะประมาณ ห้า ตารางกิโลเมตร
อยู่ห่างจากเกาะหลักเพียงแค่ห้าร้อยเมตร
และสามารถควบคุมการเดินทางเข้าออกได้ง่าย
โดยทางการสิงคโปร์ได้ประกาศให้พื้นที่เกาะเซนโตซ่า
รวมถึงน่านน้ำนอกชายฝั่งของเกาะ
เป็นพื้นที่เหตุการณ์พิเศษในช่วงวันที่ สิบถึงสิบสี่ มิถุนายนนี้
ที่จะรักษาความปลอดภัยเข้มงวด
สำนักข่าวสเตรทไทม์ของสิงคโปร์รายงานว่าประธานาธิบดีทรัมป์
ทางการได้ประกาศเป็นพื้นที่เหตุการณ์พิเศษเช่นกัน

ใครจะเป็นผู้รับผิดชอบค่าโรงแรมให้ในคิมจองอึน

ทำให้เกาหลีเหนือต้องการให้ประเทศอื่นรับผิดชอบค่าโรงแรมให้
ซึ่งมีราคาห้องพักอยู่ที่เกือบ สองแสน บาทต่อคืน
โดยสหรัฐยืนยันว่าจะไม่เป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายส่วนนี้

สิงคโปร์เจ้าภาพจะเป็นผู้รับผิดชอบค่าโรงแรม
และยังมีกลุ่มรณรงค์ระหว่างประเทศ
ที่เสนอตัวพร้อมใช้เงินที่ได้รับจากรางวัลโนเบลสันติภาพเมื่อปีที่แล้ว
จ่ายเป็นค่าโรงแรมให้กับนายคิมเพื่อหวังให้การเจรจาสำเร็จ
สหรัฐต้องการให้เกาหลีเหนือยุติโครงการอาวุธนิวเคลียร์
แต่จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่ชัดเจนว่าจะมีประเด็นใดบ้างถูกนำเข้าโต๊ะเจรจา
โดยทรัมป์ไม่ฟันทงว่าเป้าหมายบรรลุข้อตกลง
เกี่ยวกับอาวุธนิวเคลียร์ของเกาหลีเหนือจะสำเร็จในการประชุมครั้งนี้
โดยบอกว่าเป็นเรื่องของกระบวนการ
แต่ย้ำว่าการพบกันที่สิงคโปร์จะมีความสำคัญอย่างยิ่ง Relationship uh, being built, a lot of negotiations.
Going on even before the trip, but it looks like it's uh, coming along fine. We'll see what happens, but uh, very important. It'll be a very important couple of days. Thank you very much. ทำเนียบขาวประกาศว่าในวันที่ สิบสอง มิถุนายนนี้
ประธานาธิบดีทรัมป์จะพบกับในคิมจองอึนเวลา เก้า นาฬิกาตามเวลาสิงคโปร์
หรือ แปด นาฬิกาตามเวลาในไทย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน